เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถ
วัตถุปริศนามันลอยลงมาจากฟากฟ้า

รถแต่อย่างหนึ่งเนี่ยสังเกตไหมคะว่ารถคันนี้เขายังคงขับต่อไปไม่ได้หักเลี้ยวหรือว่าแบบไม่ได้แบบสติแตกอะคือเขา ยังประคองสติได้ คนที่เอาครับ
ถนนชัยพฤกษ์ทีเนี้ยตอนที่เกิดเหตุตรงเนี้ยคือเธอก็ร้องเสียงดัง ลูกที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยนะคือตะโกนมา
ว่าแบบแผ่นดินไหวคือลูกเขาก็ตกใจอะค่ะแต่พอมาถึง ครับ
เจอสามีทีแรกสามีก็ต่อว่าว่าแบบอ้าวขับรถมาเจออะไร
ทำไมไม่รู้เรื่องรถมันไปเกิดอุบัติเหตุ
เป็นรอยขนาดนี้ได้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพข้างหน้าเนี่ย
คือตรงฝั่งคนขับล้อแม็กซ์เนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
แต่ทีนี้ตอนกลางคืนเธอก็ไปเปิดกล้องที่ติดหน้ารถดู
ก็เลยเห็นว่าอ๋อ สิ่งที่ทำให้รถเนี่ย
มันเสียหายขนาดนี้คือตัวเจ้าเนี่ยค่ะ
วัตถุที่มันตกลงมา คุณเฉลยหรือยังฮะ?
มันคือโคมไฟข้างบนเสานี่แหละคุณ
ใช่แล้วน้ำหนักเนี่ยมันหนักถึงยี่สิบกิโลกรัมเชียวนะคะ
และที่สำคัญตัวภรรยาเนี่ยบอกเลยบอกว่าหู
ถ้าเกิดว่าคมไฟตกลงมาช้ากว่านี้แค่หนึ่งหรือสองวินาทีเนี่ยนะ
มันจะไม่ได้กระแทกหน้ารถแล้วแต่มันจะโดนตรงคนขับ
มัน จะโดนในรถเลยอะแล้วเธอและลูกเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
คุณดูขนาดโคมไฟสิคะ มันใหญ่มากอะ โอ้
คือเกือบเข้าล้อรถแบบนั้น ในคลิป
มันดู เล็กใช่ไหม ใช่ ก็ยังดู เล็กนะ โอ้แต่ตัวจริงมันใหญ่มากนะ

แล้วพอที่เราเห็นเวลาขับรถขึ้นสะพานแล้วเงยมองดู
มันอยู่สูงไงเราก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่มันหนักขนาดนี้
ทีนี้คุณสิริพลบอกว่าจากความมีสติแล้วก็การตัดสินใจของภรรยาเนี่ย
ไม่ได้หักหลบรถก็เลยทำให้ความเสียหายตรงนี้
มีแค่บริเวณหน้ารถฝั่งขวาแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็บริเวณกระจกมองข้างฝั่งคนขับพังเสียหาย
ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพราะว่าที่สะพานพระรามสี่ขาเข้าขาออก

แล้วก็มีการใช้โคมไฟแขวนอยู่บนสะพานเป็นร้อยดวง
แล้วทีนี้จุดยึดระหว่างโคมไฟแล้วก็เสาไฟ
มันมีแค่สลิงที่ใช้เป็นจุดยึด
ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีก

มีอันไหนที่ยังไม่แข็งแรงและพร้อมจะหลุดลงมาอีกหรือเปล่านะ
ค่ะส่วนเรื่องของการร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ทางด้านคุณสิริพลก็บอกนะ
บอกว่ามีการติดต่อไปที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทราชพฤกษ์แล้ว
คือติดต่อไปเนี่ยเพื่อที่เขาจะติดต่อ
เพื่อให้ขอรถคันใหม่มาให้เขาใช้
ระหว่างที่ ซ่อมแซมรถ คันที่เกิดอุบัติเหตุครับอือฮึ
แต่ว่าทางหมวดบำรุงทางหลวงชนบทราชพฤกษ์เนี่ย
บอกว่าตอนนี้ส่งเรื่องให้หัวหน้าแล้ว
แล้วก็ให้ฝ่ายกฎหมายดูแล้วแต่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมมา
ทีนี้ก็เลยมีการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

แล้วจะหาผู้ที่รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณไม่ต้องพูดถึงหรอกในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็วิภาควิจารณ์ถึงเรื่องนี้เยอะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมคนขับรถนะคะที่สติดี
ไม่ตัดสินใจหักหลบสิ่งของปริศนา
เพราะว่าบางคนคือตกใจไง
อาจจะเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกกระทันหันหรือหักหลบ

ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไง
ก็สอบถามไปยังผู้อำนวยการกลุ่มบำรุงสะพานถนน
เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกรมทางหลวงชนบท
ก็บอกว่าตั้งแต่วันที่สองสิงหาที่ผ่านมา
พอได้รับแจ้งเหตุก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
เป็นสะพานยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร กิโลกว่า
และจากการตรวจสอบของนายช่างผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ปรากฏว่ามันเกิดจากอะไรรู้ไหม
จากการคลายตัวน็อตที่ยึดเกาะโคม
แล้วการยึดเกาะโคมไฟเนี้ยมันเป็นลักษณะเกลียว พอรถมันวิ่งมากๆไง คุณ ใช่น้ำหนักรถเนี่ยมันอยู่บนสะพานเยอะมันก็ทำให้เกลียวเนี่ยมันคลายตัวแล้วมันก็หลุดออกมาค่ะ ครับมัน สะเทือนไง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบโคมไฟบนสะพานนี้
ตามจุดต่างเพิ่มเติมด้วยว่ามันมีลักษณะแบบนี้ไหม
เอาให้ครบนะเอาให้ครบทุกดวงนะทุกโคมนะ
ว่าเป็นร้อยดวงใช่ไหมก็บอกว่ามีการตรวจสอบแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันชำรุดเสียหายก็จะมีการขันน็อตยึดโคมไฟอื่นให้แน่น
เพื่อความปลอดภัยและที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หมวดบำรุงทางหลวงชนบท ราชพฤกษ์เนี่ยก็ตรวจสอบตามจุดต่างๆเนี่ยครับ
ทุกสามเดือนยกเว้นเวลาที่มีอุบัติเหตุ
รถชนไฟดับอันนี้จะไปเปลี่ยนหลอดไฟใหม่
คือถ้าเกิดว่ามีการชำรุดเสียหายอื่นเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบก่อนครบกำหนดสามเดือนอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ก็ถามไปถึงมาตรการระยะยาวด้วย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องประชุมหาแนวทางการแก้ไขระยะยาวอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรผ่านไปมา
เพราะว่าสะพานนี้เปิดใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะคะ

อันจะต้องตรวจสอบกันบ่อยครั้งแค่ไหน
หรือจะต้องเปลี่ยนไปเลยทั้งโคม
ทีนี้เราก็ถามถึงรถของผู้ที่เสียหายด้วยแหละ
ก็บอกว่ายังไงก็ตามจะมีการประเมินความเสียหาย
แล้วก็จ่ายเงินค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถ
ตามกฎระเบียบของหน่วยงานต่อไปด้วยนะคะ